แจ้งบอกว่าเออไปปราบงูหน่อยเจองูในบ้าน

ชนิดที่ว่าคือกัดค้างไว้เลยไม่ปล่อยเลย

ตรงนี้เอาบ้านเลขที่ก่อนเลยละกัน
บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับยี่สิบสี่ หมู่สอง ในพื้นที่อำเภอ อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณรัตนรัฐอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
พอมือปราบอสรพิษไปถึงสองนายนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นงูเห็นงูนะ
ขนาดเท่าลำแขนเลื้อยไปตรงที่ปลูกต้นไม้แล้วก็กระถางต้นไม้ตรงเนี้ย นะคะ ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงปลาด้วยนะคะใกล้ประตูหน้าบ้าน
ตอนแรกก็พยายามค้นหาเจออะไรได้ของแถมมาก่อนเลย
ตอนแรกเจอตะขับตัวใหญ่ก่อนหนึ่งตัวนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งไปเจอหลุมลึกนั่นแหละค่ะ
ลุมลึกตรงนี้อันนี้เจอตะขาบตัวใหญ่มาก
อ๋อนี่วิธีการคือต้องเอาเข้าขวดเหรอ?
ค่ะเจอตะขาบก่อน
แล้วสักพักหนึ่งไปเจอหลุมลึกอยู่ด้านล่าง
เอาไฟส่องเข้าไปดูเห็นงูมันอยู่ด้านในค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้มือจับงูไว้นะคะ
พยายามจะดึงออกแต่งูมันออกไม่ได้
ก็เลยต้องใช้ไม้ไม่ใช่ไม้ที่เป็นท่อนนะ
ใช้ไม้ตาย ฉีดยาฆ่าแมลงอัดเข้าไปในหลุมตรงนี้แหละค่ะ
สุดท้ายก็ดึงงูออกมาได้ไหมฉีดหมดกระป๋องไหมคะนั่น

พบว่าเป็นงูอะไรนี่จังหวะนี้

พบว่าเป็นงูเหลือมยาวสักประมาณเมตรเศษค่ะ
นี่ยาวสักประมาณเมตรเศษอีกคนหนึ่งก็ใช้ตะขอเนี่ย
ก็ค่อยประคองตัวงูขึ้นมาด้วยนะคะ

ค่อยดึงฮะแต่ถือว่าตัวไม่ใหญ่นะ

ฤทธิ์มันเยอะฤทธิ์มันเยอะนะคะ
มันกัดนะมันกัดเลยกัดมือ

นี่เออเบิร์ตกระโหลกซะหน่อย
เบิร์ตกระโหลกซะหน่อยนี่นี่กัดแบบนี้

ถุงมือค้างอยู่ในปากของมันนะฮะ

ถูกต้องแล้วนะคะใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ